ตำรวจก็มีการแถลงสรุปสำนวนคดี
โอ้โหหลังจากที่ตำรวจแถลงเสร็จแล้วนะคะ

มันออกมาในทิศทางไหนแนวทางไหนกันบ้างนะคะ
นี่ค่ะคนแรกเลยคุณอัจฉริยะเพราะคุณอัจฉริยะเขาบอกไว้ละ
ว่าเดี๋ยวเขาจะหงายการ์ดใบเด็ดหงายไพ่เด็ดหลังจากที่ตำรวจแถลงถูกไหม

ซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกนะบอกว่าคลิปที่ตำรวจนำมาเปิดเผยเนี่ย
เหมือนกับมันไม่ชัดเจน
คลิปนี้ต้องการที่จะเอามารองรับคำให้การของแซนหรือเปล่า
ว่าแซนอยู่ท้ายเรือ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ให้เห็นด้วยให้เห็นถึงตำแหน่งของคนที่อยู่บนเรือ
คือจากท้ายเรือมาที่หัวเรือเนี่ย
ก็คือมีจ๊อปแซนโรเบิร์ตกติกปอแล้วก็แตงโมนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของบาดแผลบนร่างกายของคุณตังโมนะครับ
เชื่อว่าไม่ได้สอดคล้องกันกับใบพัดเรือ

คุณแตงโมนั้นตกที่บริเวณด้านซ้ายของท้ายเรือ
ขณะที่เรือนั้นกำลังขับด้วยความเร็วประมาณแปดน็อต
ก็เชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ
กระแสน้ำจะดูดร่างของแตงโมเข้าไปหาใบพัดเรือ
แล้วก็เตรียมนำภาพเป็นภาพบาดแผลจากต่างประเทศที่ส่งมอบให้กับตำรวจนั้น

นายอาจริยะยังได้เปิดคลิปเสียงในการพูดคุยกันระหว่างผู้ชายสองคน
ที่บอกว่าในธรรมนองว่ารู้จักกันกับปอพูดคุยกันเรื่องที่ปอเนี่ยนะไปออกตัวบอกว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือก็มีคลิปเสียงด้วยนะ
คืออันนี้มันเป็นบางช่วงบางตอนของคลิปนะที่บอกว่ามีการคิดหาทางออกคดีให้
แล้วก็ให้บอกว่าให้พูดว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือให้คดีมันจบมันจะได้เป็นประมาท
แต่ว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยพูดว่าเอ้ยถ้าเกิดแบบนั้นน่ะมันขายขี้หน้าใครจะไปฉี่ท้ายเรือเป็นไปไม่ได้ก็กลายเป็นโกหกไปหมดเลย
ทีนี้นายอัจฉริยะก็พูดถึง คนเขียน บทให้คนบน เรือ ให้การแล้วนาย อัจฉริยะบอก ด้วยนะว่าคน เขียนบทอะ เขียนไม่ดี จากนั้นถัดมาเวลายี่สิบสอง นาฬิกาสามสิบสี่ นาที เรือได้เปิดแสงรอไฟของท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ให้ตังโมไปฉี่ท้ายเรือ ก็เลยปิดไม่ลงเป็นข้อพิรุธให้สงสัย คลิปนี้จริงๆอะนายอัจฉริยะบอกว่าได้มาตั้งแต่แรกๆแล้ว
แต่ว่าที่ไม่เอามาเปิดเนี่ยอยากดูการทำงานของตำรวจ แล้วก็จะเห็นเลยว่าปอกับโรเบิร์ตส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะพูดเรื่อง นี้เพราะว่า มีการปิด วาจา คนบนเรือเนี่ยโอ้ ก็ดู สบายใจ ได้เห็นรายละเอียดที่สำคัญ โดยเริ่มจากจุดแรกที่ เรือได้ผ่านเข้ามา
ฉลองถ่ายรูปเซลฟี่ก็คงจะหมายถึงกระติกกับแซนเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่นายอัจฉริยะออกมาพูดเมื่อวานหลังจากที่ตำรวจมีการแถลงสรุปคดีแล้ว
จริงก็เป็นแก๊งทนายความที่สนิทกันกับทนายเดชาเหมือนกัน
ถูกต้องแต่ว่าหลังจากฟังแถลง สรุปคดีเมื่อวานนี้
โอ้โหเคลื่อนไหวในโซเชียลกันแบบโอ้โหดูเดือดนะ

โพสต์แบบนี้รู้รู้กันอยู่ว่าแซนโกหกเรื่องฉี่ท้ายเรือ
ทำไมยังต้องทำหลักฐานให้ไปเข้าทางคนโกหก
แล้วเมื่อวานเนี่ยประเด็นนี้สำคัญสุดแต่พูดน้อยมาก
ถ้าหล่นหัวเรือก็อาจจะได้แผลแบบนั้นเหมือนกัน
ต่างกันแค่จับโป๊ะทุก
เขาบอกว่าจับโป๊ทุกคนร่วมกันโกหกเพื่อปิดบังเรื่อง
บางเรื่องหรือเปล่าโอ้โหพอโพสต์ไปโอ้โหแน่นอนนะฮะ
คนก็ไปคอมเมนต์ไปแชร์กันเยอะแยะมากมายจากโพสต์นี้นะครับ
อีกคนนึงค่ะที่จริงหลายคนก็รอฟังอยู่นะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ค่ะซึ่งคุณหญิงหมอน่ะไม่ได้อยู่กรุงเทพ
คุณหญิงหมอก็ทำบุญนะคะตอนนี้ช่วงเดินสายทำบุญเนี่ยนะคะ
จริงภาพน่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะเป็นภาพแก้วกาแฟยามเช้า
แต่ข้อความเนี่ยคุณหญิงหมอบอกว่าจิบกาแฟหน้าเจดีพระรัตนัตรัย
หลังทำข้าวผัดปลาเค็มถวายพระเรียบร้อยแล้วแล้วได้มีเวลาดูข่าวแตงโมนิดหน่อย
เหมือนอย่างที่เคยบอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
มันเหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอ บางชิ้นเนี่ยเสียบลงแต่ไม่ใช่ส่วนของภาพ
บางชิ้นเป็นส่วนสำคัญแต่ก็ยังหาชิ้นที่เชื่อมโยงไม่ได้
ก็เลยทิ้งชิ้นนั้นไปหรือไม่อยากให้เอามาใส่
เพราะมันไม่ได้ให้ความสำคัญที่สำคัญเราไม่มีกฎหมายที่กำหนดว่า
ต้องต่อภาพให้สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้อง ดังนั้นคุณหญิงหมอบอกนะคะ
บอกว่าภาพที่ส่งต่ออายการเนี่ยจึงอาจจะมีความไม่สมบูรณ์
คำถามปลายเปิดทำให้เกิดแพ้เกิดเหยื่อเกิดความไม่เป็นธรรมมามากมาย
แผลเนี่ยอาจจะ เกิดจาก ใบพัด เรือ แต่ ก็ อาจจะเกิด จากวัตถุอื่น ได้ ได้ เห็นราย ละเอียดที่สำคัญ โดยเริ่ม จาก ครั้งแรกที่เรือได้ ผ่านเข
หมอบอกด้วยนะคะบอกว่าแผลกล้างปลาบอกทิศทางได้ชัดเจน
เพียงแต่จะเลือกฟังใคร คดีนี้ จุด ตกเรือน่ะ สำคัญเรียกว่าบาป แห่งนี้เกิดจาก การถู
เพราะวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือ
นี่แล้วก็คุณหญิงหมอบอกว่าจริงสังคมไทยเกรงใจ
แล้วก็เกรงกลัว อำนาจกันมานานอันนี้หมอบอกด้วยนะ
ว่าให้ส่งข้อมูลที่อยากรู้มาให้อ่านเช้านี้
ก่อนที่จะไปเหมือนกับไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญนะคะ ครับ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลคุณบุ๋มปนัดดา
มีการโพสต์ถามทุกคนว่ารู้สึกอย่างไรกับการแถลงสรุปสำนวนคดีแตงโม
โดยคุณบุ๋มเนี่ยฝากบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งไปสิ้นหวัง
เพราะว่ายังมีอายการที่จะเข้ามาตรวจสอบเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้เซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ตำรวจแถลง
แล้วก็เตือนทุกคนว่าอย่าไปคอมเมนต์แบบขาดสติ
เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวมันจะมีการเกิดคดีฟ้องร้องหมินประมาทกันอีกเยอะแยะมากมาย
คนที่เขาถูกกล่าวหาเขาก็เตรียมที่จะฟ้องร้องเหมือนกันนะครับ
ทีนี้อีกคนนึง อันนี้ก็เดือดจริงนะคุณทัศนัย
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
เพราะว่าแซนเขาก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะ
ใครจะพูดอะไรยังไงสุดท้ายความจริงก็จะปกป้องพวกเราเอง
แล้วก็มีการปลอไว้ไงว่าออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ
พอมีปลเท่านั้นแหละกระหน่ำเลยค่ะ
บอกว่าดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงวันนี้
ว้าวยิ้มออกแล้วเนอะเป็นกำลังใจให้เช่นกัน
ว่าความจริงจะปกป้องเรา แล้วคุณหนิงก็บอกว่าบนโลกนี้
บางสิ่งอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ

เออทีนี้พอคุณแซนไปตอบก็ไปตอบเหมือนกับขอบคุณคุณหนิงอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจริงข้อความที่ตอบเนี่ยนะ
มันก็เป็นการโต้กันพอสมควร
เพราะว่าคุณหนิงเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากที่แซนมาขอบคุณ

สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไงมันคือกรรม
กรรมย่อมเป็นตามธรรมผลของการกระทำเนี่ย
ว่าจะดีหรือชั่วย่อมตามสนองอยู่แล้ว
แล้วทีแรกคิดว่าจะจบไม่จบ
เพราะว่าคุณแซนไปตอบกลับอีกเหมือนกัน

ใช่บอกว่าเรื่องบาปกรรมเนี่ยแซนทราบดีค่ะ
เพราะที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง

แต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างก็ย่อมส่งผลเช่นกัน
แซนคงได้แต่รอเวลาให้ความจริงปรากฏ
สำหรับทุกคนที่ว่าแซนแซนขออโหสิกรรมให้นะคะ

ก็เป็นการฟาดกลับด้วยข้อความบนโซเชียล

ถึงเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจแต่เพื่อนตายทั้งคนเนี่ย

บอกว่าก็ผ่านมาจะสองเดือนแล้วนะคะ
ไม่ทราบว่าจะต้องนั่งอมทุกข์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แบบนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายข้อความมากเลยค่ะ
มันเลยกลายเป็นกระแสว่าโอ้โหแซนก็ฟาดกลับไม่ยั้งเลยเหมือนกัน
ทีนี้ กลายเป็นว่ากระแสในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เทรนด์ทวิตเตอร์ที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเนี่ย
คือแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม
ยังคงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตั้งแต่เมื่อวาน
ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เลยนะคะ

หลังจากที่ตำรวจแถลงสรุปคดีค่ะ

บางทีเราคอมเมนต์ก็ต้องดูให้ดีด้วยเนอะ